คลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ถ้าคนที่ก่อเหตุเป็นนายทหารยศพันโทจริง
เขาบอกว่าโหดเยี่ยมโหดร้ายไปหรือเปล่า

เพราะว่าตอนนี้ทางกองทัพบกเองก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้แล้วนะฮะ

คือคนก่อเหตุคือมีผู้ชายสองคนและผู้หญิงคนหนึ่ง

แต่ว่าสามคนนี้มาด้วยกันค่ะแล้วอีกคนนึงที่ล้มอยู่กับพื้นเนี่ย
โอ้โหถูกต่อยถูกชกล้มลงไปแล้วยังถูกเตะ
ถูกกระทืบหน้าถูกเตะหลังถูกอะไรซ้ำอีกนะฮะ
คลิปนี้มันเผยแพร่ในโลกโซเชียลความยาวประมาณสี่นาทีนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ระบุเหมือนว่า
สาเหตุมาจากการแย่งที่จอดรถกันกับฝ่ายนายทหาร
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณแฟลต์สวัสดิการพญาไทย
เมื่อเวลาตีสองสิบเจ็ดนาทีของวันที่สามตุลาคมนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เองนะฮะคนที่เอามาเผยแพร่ในคลิปเนี่ย
เขาส่งเรื่องไปขอความช่วยเหลือจากสำนักข่าวตาสวรรค์
เพราะว่านอกจากจะส่งคลิปไปให้ทางสำนักข่าวตาสวรรค์
ได้เปิดเผยแล้วยังมีจดหมายที่เขาเขียนด้วยลายมือนะครับ
เขียนบอกว่าเขาเป็นคนที่ถูกรุมทำร้าย
โดยหนึ่งในคนที่รุมทำร้ายเขาเป็นทหารยศพันโท
แล้วก็ระบุถึงสถานที่ในการเกิดเหตุ
และตัวเขาเองก็บอกว่าได้ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สนพญาไทยแล้ว
แต่สิ่งที่กลัวก็คือกลัวจะไม่รับความเป็นธรรม
เพราะคู่กรณีเป็นถึงนายทหาร
เรื่องนี้มันมีความคืบหน้าจากทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบานเลยนะ
เรื่องมันถึงหูผู้บัญชาการตำรวจนครบานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้ทางภูมิกับการสอนอพญาไทยเนี่ย
ได้รับแจ้งความแล้ว จากทางด้านผู้เสียหาย
แล้วก็น้องสาวของผู้เสียหาย
ซึ่งน้องสาวของผู้เสียหายพักอาศัยอยู่ที่แฟลตทหารดังกล่าวนี้
เป็นคนไปแจ้งความต่อตำรวจเอง
น้องสาวของผู้เสียหายซึ่งพักอาศัยอยู่ที่แฟลต์นี้
แล้วเป็นแฟลต์เดียวกับผู้ก่อเหตุเนี่ย

และยืนยันว่าผู้ก่อเหตุเป็นนายทหารยศพันโทกับพวกจริง
และเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานในการแจ้งความ
เพื่อตามตัวนายทหารยศพันโทมารับโทษให้ได้
ทีนี้ฮะสาเหตุเกิดจากเรื่องอะไรกันแน่นะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นผู้พักอาศัยอยู่ในที่เดียวกัน
ตำรวจก็พยายามจะสอบปากคำผู้เสียหายนะครับ
ซึ่งตอนนี้กำลังรับการรักษาตัวอยู่ที่ต่างจังหวัด
ก็จะเป็นการสอบปากคำยากหน่อย
ดังนั้นตำรวจของสนพญาไทยเองก็จะเรียกตัวของน้องสาวผู้เสียหาย

ทีนี้การตรวจสอบว่าเป็นทหารจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้รองโฆษกองทัพบกพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง
ออกมาเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับ
ตามกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่คลิปในโลกโซเชียล
ว่ามีทหารไปทำร้ายร่างกายประชาชนนั้น
โดยการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นทหารยศพันโทจริง
กองทัพบกตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นนายทหารคือพันโทชวลิตบุญมณี
และกองทัพบกก็ชี้แจงถึงกรณีที่พันโทชวลิตบุญมณีเนี่ย
ไปกระทืบประชาชนเขา
โดยพันโทชวลิศได้ให้ข้อมูล
กับต้นสังกัดว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนื่องจากพันโทชวริตไม่ทราบว่าผู้ชายคนนี้
เข้ามาในแฟลต์ทหารได้อย่างไร
ลักษณะคล้ายมึนเมาแล้วก็สื่อสารไม่เข้าใจ
เข้ามาในบริเวณบ้านพักสวัสดิการกองทัพบกในยามวิการ
และก็ยอมรับว่าเป็นคนทำร้ายผู้เสียหายจริง
นี่คือสาเหตุที่ทางพันโทชวลิตเขาเปิดเผยนะ นะครับ
ขณะนี้ทางกองทัพบกเองอยู่ระหว่างการสอบสวน
สั่งให้ต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริง
อย่างไรก็ตามกองทัพบกต้องขอโทษผู้เสียหายด้วย
กำลังพลประพฤติไม่เหมาะสมใช้ความรุนแรง
ทั้งนี้จะดำเนินการทางวินัย แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหายอย่างดีที่สุด
ส่วนเรื่องของคดีก็ต้องรอผลการสอบสวนจากสนพญาไทยด้วย
เพราะว่าน้องสาวของผู้เสียหายบอกว่าจริงพี่ชายมาหาเธอ

ชายอาจจะไม่รู้หรอกว่าต้องจอดรถอะไรยังไง
แย่งที่จอดรถกันจริงหรือเปล่าก็ต้องรอสอบปากคำกันต่อนะครับ